พูดถึงเรื่องอาหารการกินที่เป็นอาหารหรือเป็นขนมพื้นถิ่นของแต่ละที่
จะพาคุณผู้ชมไปหาขนมอร่อยหากินยากที่จังหวัดสตูน
ลงใต้กันไปเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นขนมที่หาทานได้ยากมากนะคะ
ชื่อว่าขนมโกยรำเป็นขนมพื้นบ้านเลย
ชาวบ้านกุบังปาโหลดนะคะอยู่ที่หมู่สองตะบนควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูล
กำลังช่วยกันทำขนมโกยรำเลยค่ะ
ซึ่งขนมโกยรำเนี่ยนะเป็นขนมโบราณที่ชาวบ้านยังมีการอนุรักษ์แล้วก็ทำกันอยู่
แต่มีเพียงแค่ไม่กี่หลังคาเรือนเท่านั้นที่ยังทำกันนะคะ
โดยขนมโกยรำเนี่ยถือว่าเป็นขนมท้องถิ่นของชาวบ้านที่ตำบลควนสตอ
ที่ยึดถือแล้วก็ทำสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
แล้วนิยมทำรับประทานกันในช่วงเวลาพิเศษ
อย่างเช่นวันฮารีรายอของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนั่นเอง ครับ
นางเจ๊มารยำเระวังนะคะอายุหกสิบสองปี
ชาวบ้านที่ตำบลควนสตอก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่สืบทอดการทำขนมโกยรำแบบนี้มา
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ยนะเห็นวิธีการทำขนมโกยรำแบบนี้มาตั้งแต่ยังเป็นเด็กแล้ว
ปัจจุบันนะคะขนมนี้ทำกันน้อยลงก็เพราะว่ามันมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก
วิธีการทำเล่าให้ฟังคร่าวก็แล้วกัน
วิธีการทำก็คือนำแป้งข้าวเหนียวมาคั่วก่อนคั่วให้มีกลิ่นหอมนะคะ
จากนั้นก็จะนำไปโม่โม่ให้ละเอียดเพื่อจะได้เป็นแป้งข้าวเหนียว

เพราะฉะนั้นคือขั้นตอนการทำก็ยาก
ของที่ทำเนี่ยก็ยากเพราะว่าเป็นไม้แกะสลัก

ทางชาวใต้หรือว่าพี่น้องชาวไทยมุสลิม
เขาก็นิยมทานคู่กับพวกชากาแฟ
เป็นขนมเป็นของว่างทานได้ทั้งช่วงเช้าช่วงบ่าย

ก็จะได้ไปแบบว่าสังสารไปพูดคุย